ส่วนช่วงวันหยุดยาวแบบนี้วันสุดท้ายแล้วหลายคนหลายคนนะคะอาจจะอยู่ที่บ้าน ห้า วันเต็ม
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรือว่าไม่ได้ไปทำบุญไหนนะคะ
แต่ว่าวันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะที่นครหลวงเวียนนาค่ะ
สาธารณรัฐออสเตรียเชื่อว่าเมืองนี้เป็นเมืองในฝันของหลายคน
ไปเที่ยวพร้อมกันกับคุณสุดปรีดามหายศค่ะ
พระราชวังเชินบรุนเป็นพระราชวังฤดูร้อนอันยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ฮับบวร์ก
หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในอันดับต้นๆของกรุงเวียนนา
พระราชวังเชินบรุนเป็นอาคารสามชั้น สร้างขึ้นอย่างใหญ่โตและโอ่อ่า
ด้านนอกของวังถูกทาด้วยสีเหลืองทอง ส่วนภายในมีห้องมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ห้อง
เปิดให้เข้าชมเพียง สี่สิบ ห้อง แต่ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพวิดีโอภายในห้องจัดแสดงได้
พระราชวังแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้า
และถือว่าเป็นอนุสาวรีย์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศออสเตรีย
บริเวณเนินเขาด้านหลังของพระราชวังเชินบรุนจะพบกับประตูชัยที่ตั้งตระหง่าน มีชื่อว่ากลอเรียส
กลอเรียสเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของออสเตรียในการทำสงครามโคลินกับรัสเซียเมื่อปี
ตัวอาคารประกอบด้วยซุ้มประตู สิบเอ็ด ซุ้ม ด้านบนมีรูปปั้นนกอินทรีเหยียบลูกโลก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์ฮับส์บวร์ก
และเมื่อขึ้นมาถึงจุดนี้ นักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมกับทัศนียภาพอันสวยงามของกรุงเวียนนา
ถนนอันเขียวขจีจากต้นไม้ใหญ่สองข้างทาง ที่สร้างความสดชื่นให้แก่นักท่องเที่ยว
ซึ่งเป็นทางผ่านจากพระราชวังฤดูร้อนเพื่อมุ่งหน้าสู่พระราชวังฤดูหนาว
ที่นี่คือพระราชวังฮอฟส์บวร์ก แต่เดิมเป็นที่ประทับและที่ว่าราชการของจักรพรรดิแห่งออสเตรีย
มายาวนานมากกว่า หกร้อย ปี แต่ปัจจุบันพระราชวังฤดูหนาวแห่งนี้
ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นพิพิธภัณฑ์แสดงสมบัติล้ำค่าของราชวงศ์
โดยพระราชวังแห่งนี้ถูกต่อเติมจนมีขนาดใหญ่โตที่สุดแสนจะวิจิตรบรรจง
หลังจากอิ่มเอมเปรมใจไปกับการชมพระราชวังแล้ว ก็สามารถเปลี่ยนอรรถรสเป็นการชมเมือง
ด้วยการเดินทางไปยังจัตุรัสสเตฟาน ศูนย์กลางของกรุงเวียนนา
และบนถนนเส้นนี้จะมีโบสถ์ที่ชื่อว่าเซนต์ปีเตอร์ซ่อนตัวอยู่
เมื่อได้เข้าไปข้างในก็จะได้สัมผัสถึงความสวยงามและความประณีตบรรจง เหมือนดังต้องมนต์สะกด
จนยากแก่การละสายตา และนี่คือจัตุรัสสเตฟาน แลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเวียนนา
มีผู้คนมากมายที่นิยมเดินทางมาเยี่ยมชมจัตุรัสแห่งนี้
เนื่องจากเป็นที่ตั้งของมหาวิหารเซนต์สเตฟานอันศักดิ์สิทธิ์
มหาวิหารเซนต์สเตฟานครับถือเป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่นของกรุงเวียนนาครับ
นอกจากนั้นแล้วสถานที่แห่งนี้ยังถือว่าเป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญมากที่สุดของประเทศออสเตรีย
ซึ่งถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หรือมีอายุมากกว่า แปดร้อย ปีครับผม
โบสถ์สเตฟานสร้างตามสถาปัตยกรรมยุโรปแบบโกธิกที่อ่อนช้อยและงดงาม
ตัวโบสถ์มีขนาดสูงใหญ่ มียอดปลายแหลมหลายยอด
โดยมีหอคอยทั้งด้านทิศใต้ที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด เมตร
ใช้เวลาก่อสร้างกว่า หกสิบห้า ปี
ซึ่งหากขึ้นมายืนบนหอคอยแห่งนี้ ก็จะสามารถชมวิวที่สวยงามของกรุงเวียนนาได้เช่นกัน
และนี่เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของประวัติศาสตร์อันยาวนานในกรุงเวียนนา
ที่ถูกถ่ายทอดผ่านความงามของศิลปะและสถาปัตยกรรมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
จึงไม่น่าแปลกใจที่ทำให้เวียนนากลายเป็นอีกเมืองหนึ่งของออสเตรีย
ที่นักท่องเที่ยวต่างใฝ่ฝัน ว่าจะมีโอกาสได้มาสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิต
สุดปรีดามหายศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน